เรามาดูสีสันในโซเชียลกันแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูสีสันในงานบวชกันบ้าง
งานบวชเนี่ยสีสันมันก็คือการแห่นาคถูกไหม
จะมีนางฟ้องนางฟ้าเทวดามากมาย
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มาแค่นางฟ้ากับเทวดา
กัปตันอเมริกามารับโปรยทานเหรอครับ
โล่รับเลยค่ะได้เยอะกว่าชาวบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นำทีมมาโดยนี่แหละค่ะกัปตันอเมริกา
เดอร์แมนด้วยแล้วก็มนุษย์เกราะเหล็กนะคะ

มาทั้งเดินแห่ทั้งรำทั้งเต้นนะ
บางคนเห็นบางคนก็ตกใจนะคะ

ชอบเจ้าสไปเดอร์แมนนะ สไปเดอร์แมน
แล้วลีลาเขาก็เหมือนเป็นสไปเดอร์แมนจริงนะ
ใช่แล้วคือที่ใส่ชุดแปลกแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่คนบ้านะคะปกตินะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเขาเป็นเหล่านักมัยกลที่รวมกลุ่มกันตั้งกลุ่มจิตอาสาซุปเปอร์ฮีโร่
เพื่อที่จะมาช่วยงานการกุศลนะคะ
ใครมีงานบวชงานอะไรเนี่ยกลุ่มนี้เขาไปกันหมดเลยมาสร้างสีสัน
พี่เขาทำแบบนี้มาเป็นเวลาสองปีแล้ว
นำทีมมาโดนคุณวิสรุธอาชีพรับจ้างทั่วไป
เป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมนั่นก็คือกัปตันอเมริกา
อ๋อนี่ไงเนี่ย ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็นายศิวกรเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ
นายปิยะเป็นมนุษย์เกราะเหล็กนะคะอาชีพก็เป็นช่างทำทอง
และนายวิศนุเป็นมินเนียนเป็นนักเรียนชั้นม๓
โรงเรียนมัธยมตากศิลประนองเรียกว่าสร้างสีสันสร้างความคึกคัก
ให้กับงานบวชได้เป็นอย่างดีเลยแถมจิตใจดีนะชื่นชมมาก
ใครสนใจอยากจะให้งานของเรามีสีสันแบบนี้นะคะติดต่อไปได้
คุณพี่เขายินดีไปร่วมงานบวชงานกุศลทั้งหลายนะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วติดต่อกันไปได้เลยค่ะ
น่า รักเนาะ สร้างสีสันเนาะ ถือว่าเป็นใช่ ครับ

คงจะหายากหน่อยเพราะตัวเขาเล็กนิดเดียว แอนแมนตัวเล็กไง นุษย์มด ม อาจจะเดินเดินอยู่แต่เหยียบแบนไปแล้ว

ถ้าคุณจะไปร่วมงานแล้วแต่งตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่คุณจะแต่งเป็นอะไร?

ทาสีอย่างเดียวมันจะล้างออกยากนะ อย่างเดียวพอ
แต่ที่บอกว่าไม่แต่งสไปเดอร์แมนเนี่ยคุณดูชุดเขาดิ
มันรัดเนอะ มันยืนตรงไม่ได้
ฉันก็ไม่เห็นเขายืนตรงแต่เห็นเขาเต้นอย่างเดียวเขามีความสุข

สไปเดอร์แมน

นุโมทนาสาธุด้วยนะกับงานบุญงานบวช
แล้วก็ใครที่สร้างสีสันแบบนี้เพิ่มเติมความสุขให้กันและกันไปนะคะ